วันนี้เราไปที่สุสานแห่งหนึ่งที่อ่างทอง
เพราะว่าชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหเฮียนเหลือเกิน
เป็นสุสานที่ฝังศพเด็กทารกเอาไว้เป็นร้อยศพ
สำหรับเด็กที่ตายทั้งกลมอะไรแบบนี้นะครับ
นี่ฮะพื้นที่นะฮะดูช่วงกลางวันไปก่อน
เดี๋ยวค่ำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
บรรยากาศตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สุสานหรือว่าป่าช้าฝังเด็กตายทั้งกลมนะครับ
ที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ
รยากาศก็เป็นอย่างนี้ฮะมีการปักไม้
ถามว่าข้างล่างคืออะไรไม้ที่ปักเอาไว้เนี่ยก็คือหลุมศพฮะ
มีมากมายหลายหลุมฮะเต็มพื้นที่สุสานไปหมดนะครับ
ของเล่นเสื้อผ้าเด็กขนมนมเนยที่มีคนเอามาบนบานสารกล่าวเนี่ย
ตามความเชื่อก็เต็มสุสาน ไม่นับพวกเทวรูปรูปปั้นอีกมากมายนะครับ
ที่มีคนเอามาตั้งเอามาวางเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ จุดตรง
นี้นะครับ แล้วมีต้นตะเคียนด้วยนะฮะ ต้นตะเคียนเนี่ย แกะสลักเป็น
รูปหญิงสาวเท่าตัวคนจริงๆนะฮะ นี่ครับ เป็นต้นตะเคียนนะที่เขามาแกะสลักนะ
เป็นรูปหญิงสาวสวยงามเท่าตัวคนจริงนะครับ
คือมีคนไปพบหลังจากถูกทิ้งไว้ที่กลางทุ่งนาฮะ
เขาก็เลยเอามาไว้ที่นี่นะครับ
ชาวบ้านก็มักจะมาขอในสิ่งที่อยากได้เป็นประจำแถวนี้ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเต็มไปด้วยเรื่องราวการเล่าขานต่าง

สิ่งของที่เอามาเส้นไหว้เอามาถวายนี่ก็เต็มไปหมดนะฮะ
มีบางคนก็บอกว่าไม่เชื่อมั่งอะไรบ้าง มาท้าทายลองดีก็เจอดีกันไปก็เยอะ
ถามว่าใครบอกเราก็ผู้ชายคนนี้นี่แหละผู้ดูแลสุสานนะฮะ
ชื่อว่าลุงสนมผิวบางอายุเจ็ดสิบห้าปีนี่ ลุงสนมนั่งเล่าตรงนี้เลยนะฮะ
ลุงสนมนี่เฝ้าสุสานฝังเด็กตายทั้งกลม
ก็ส่วนใหญ่แล้วที่นี่เนี่ยจะรับศพก็คือหญิงสาวที่ตายทั้งกลม
ก็คือท้องแล้วลูกก็ยังไม่ทันคลอดมาก็เสียชีวิตพร้อมเด็กในคัน
ซึ่งลุงสนมบอกว่าก็ต้องมีวิธีก่อนในการที่จะจัดการศพนะฮะ
ก็คือต้องผ่าที่จะเอาลูกเอาเด็กออกมาก่อน
ตรงนี้จุดที่ลุงเขาเปิดที่ทำงานให้ดูนะ
คือแต่มันก็เป็นขั้นตอนวิธีการที่ต้องทำนะทางญาติทางครอบครัวอะไรเขาก็เขาก็ให้ทำอนุญาตนะครับลุงบอกนะครับ คือหลังจากที่ นำศพออกมาจาก
ได้แล้วนะฮะสำหรับศพเด็กนะฮะที่เสียชีวิตพร้อมแม่เนี่ย
ก็จะเอาไปฝังไว้ที่สุสานนะครับซึ่งตอนนี้
ถามลุงสนมว่ามีศพเด็กอยู่กี่ศพ
ลุงบอกว่ามีเป็นร้อยศพนะครับ
ก็ใช้ไม้เอามาปักเอาไว้เพื่อให้รู้ว่าตรงไหน
เป็นจุดหลุมศพนะครับ แล้วก็คล้องพวงมาลัย
เอาไว้นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้เป็นหลุมศพ
ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อเขาก็มักมาขอโชคขอลาบ
มาขอสิ่งที่อยากจะสมหวังตั้งใจอยู่เป็นประจำ
ไม้ที่ปักอยู่เนี่ย เป็นสุสานของเด็ก
มีแต่ทั้งหมดเลยไม้ที่ปักที่ฝัง
มาฝังไว้ที่นี่ทั้งหมดแล้วเด็กที่ฝังที่เนี่ยคือ
รวยกันไปเยอะ เราได้เจอกับภรรยาของ

ภรรยาคือคุณป้าสำเริงนะครับนี่ฮะ
คือป้าเนี่ยแกบอกว่าอื้อหือ
จุดเทียนคุยกันนะป้าสำเริงบอกว่าเรื่องราวที่นี่เหรอป้าก็เคยเจอ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าป้าก็เล่าให้เราฟัง
เรื่องราวอาถรรพ์ต่างเนี่ยมีอยู่คืนนึงตอนนั้นป้านอนอยู่ในบ้าน
แล้วฝันว่ามีเด็กห้าคนมาคลานไล่เล่นกันรอบตัวป้าเลย
ป้าก็เลยถามว่ามาคานเล่นทำไม
นี่อะไรอะ อ๋อควัน

ใครมาจุดทูบจุดเทียนแถวนี้ก็ไม่รู้
คือป้าบอกว่าคืนนั้นฝันว่าเด็กเนี่ยมาคลานเล่น
รอบตัวป้าเนี่ยอยู่ห้าคนก็ถามว่ามาคลานทำไม

กระโดดขึ้นมานอนอยู่บน หน้าอกของป้านิ่ง
ป้าก็เลยถามว่าเอ้า อยากกินอะไรล่ะ
จะได้หยุดมาวิ่งมาเล่นมาคลานสักที

ป้าเลยบอกว่าโอ้โหไม่ไหว
แม่มีเงินอยู่สี่สิบบาทเองลูก
คือถ้าหนูบอกโชคให้โชคแม่เนี่ยเดี๋ยวแม่จะซื้อน้ำแดงมาให้
เด็กคนนั้นก็เลยบอกป้าแกว่า
อันนี้ป้าเขาเล่านะครับคุณผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าเอาไปซื้อลอตเตอรี่อะไรกันนะ

ป้าก็เลยสะดุ้งตื่นมาแล้วก็เอาเลขที่เด็กบอกเนี่ยในฝัน
เนี่ยเอาไปซื้อลอตเตอรี่ ถูกจริงครับ
นี่ฮะที่เล่าให้ติฟัง
ไอ้ตัวเล็กนี่อยู่บนนี้เลยถามบอกหนูหิวอะไรแล้วลูก

ตอนนี้เขาบอกอยากกินน้ำแดง
ไปจุดทูบดอกหนึ่งก็บอก
บอกไอ้หนูที่ไปหาแม่แม่ใหญ่อะนะห้าคนอะ
เดี๋ยวนี้หนูบอกโชคให้แม่แม่ซื้อ
หนูจะกินน้ำแดงแม่ซื้อมาให้แล้วนะ

มากินทั้งหมดเลยที่ไปหาแม่เมื่อคืน
แต่ไปไหนก็บอกเราเขาก็บอกว่า

คล้ายว่าเราไปไหนไอ้หนูไปกับแม่นะ

ก็เลยไป ไปดูบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะฮะ ป่าช้าฝังเด็กที่
เสียชีวิตในท้องของแม่ เสียชีวิตพร้อมแม่นะครับที่ ค่ะ
ข้างศูนย์มูลนิธิกุศลวิเศษชายชาญ ริมถนนสายวิเศษโพธ
ที่วิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะกลางคืนนี่โอ้โห
ลุงสนมแกก็พาติไป ติบอกว่าบรรยากาศมันก็วังเวงมาก
ก็มีรถวิ่งไปมาบ้าง นี่ฮะแล้วเวลาแสงไฟจาก รถที่วิ่งมากระทบรูปปั้น
เทวดากุมารต่างนี่ก็ชวนขนลุกดีเหมือนกัน
ลุงสนม เล่าถึงเรื่องลี้ลับที่เจอส่วนตัวนะครับ
บอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเจอ แต่มีคนที่เคยขับรถผ่านแถวนี้ตอนกลางคืน
จะเห็นเด็กเนี่ยจับกลุ่มวิ่งเล่นกันอยู่ จนต้องเอาไฟเนี่ยมาติดตั้งแล้วก็เปิดไว้ตอนกลางคืน นะ ค่ะ
แต่ว่า วิญญาณเด็กเหล่านี้เนี่ยลุงสนมแกยืนยันว่าไม่ทำอันตรายใครนะ มีแต่ช่วย
อย่างเช่นลุงสนมเองเนี่ยเวลาไม่มีเงินเนี่ยนะ
เออคิดไปคิดมาเออเราไม่มีเงินเลย
อยู่ดีมีคนเอาเงินมาให้ก็มี
ชาวบ้านบางคนก็อยู่ดีก็มากราบไหว้ขอโชคขอลาบ
แล้วก็นำขนมนมเนยนำของเล่นมาให้
หลังจากที่เขาสมหวังตามที่ตั้งใจ

เจอลักษณะบางทีนั่งยืนเนี่ยยืนข้างหน้าเนี่ย
ยืนบางทีเด็กวิ่งกันเต็มหมด
เดี๋ยวนี้เพราะมันมืดด้วยมันน่ากลัวมันประชา
แล้วตรงนี้มันแรงมากมันเป็นวัดเก่าอะ

มาตอนหลังผมเปิดติดไฟขนาดหนักเลย
นี่ฮะบรรยากาศเงียบวางเวงวางเวง
ค่ะก็เป็นความเชื่อเนาะนะคะ ก็ติเขาอยู่ดูต่อหรือเปล่าไม่รู้